ติดตามประเด็นข่าวสารกันต่อนะครับพาคุณผู้ชมไปบุกจับ
เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย
ที่จังหวัดร้อยเอ็ดไปบุกจับเซียนพนัน
นับสิบกลางวงไฮโลในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ในอำเภอเมยวดีนะครับได้พร้อมของกลางหลายรายการ
เราไปดูวินาทีในการบุกจับกันหน่อยฮะ
เจ้าหน้าที่เข้าไปแบบไม่ทันหนีเลย

จังหวัดร้อยเอ็ดเข้าปิดล้อมตรวจค้นบ้านเป้าหมาย
ลักลอบเปิดบ่อนพนันไฮโล
เจ้าหน้าที่สามารถจับนักพนันได้ เก้า คนนะครับ
มีนางอำภัยใจคงรับว่าเป็นเจ้าบ้านจัดให้มีการเล่น
ส่วนเจ้ามือและนักพนันบางส่วนหลบหนีไปได้
เจ้าบ้านนี้ไม่ได้เป็นเจ้ามือนะแค่เปิดให้เล่นนะฮะ

ทหารจึงควบคุมตัวผู้ต้องหาที่จับได้พร้อมของกลางหลายรายการ

โดยพันตรีเหรียญทองยางเงินหัวหน้าทหารชุดจับกลุ่มบอกว่า
ก่อนหน้านี้ได้รับการร้องเรียนว่าบ้านหลังดังกล่าว
ลักลอบเปิดให้เล่นการพนันไฮโล
ทั้งวันทั้งคืนมานานแล้ว
บางวันส่งเสียงอะไรรู้ไหมคุณส่งเสียงดัง
ทำให้สร้างความรำคาญบางทีอาจจะได้ไง เฮ้ อ๋อเฮดีใจแบบนี้เหรอคะ เป็นมานานด้วย เออนะฮะแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยเขาร้องเรียนมา
แล้วนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเคยแจ้งตำรวจให้จับกลุ่ม
แต่นักพนันไหวตัวทันหลบหนีไปได้ก่อน

ยกเว้นครั้งนี้เพราะเป็นทหารชุดจับกลุ่ม